ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยอย่างที่คุณอรัชพรพูดไปว่า
ใครฆ่าประเสริฐนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งหลายคนตอนนี้เนี่ยถ้าเห็นในโลกโซเชียลก็จะมีการแชร์ภาพกัน

อยู่ในลักษณะที่เหมือนกับว่ารองพื้นผิดเบอร์หรือเปล่า

ช่างแต่งหน้าใครฆ่าเปอร์เซ็นต์
คือโด่งดังมากนะคุณต้องบอกว่าจากซีรีส์แหละตอนนี้เนาะ
เลือดข้นคนจางเนาะหลายคนก็ติดตามกันอยู่ว่าตกลงแล้ว

นั่นน่ะสิก็เป็นกระแสไงบนโลกโซเชียลว่าใครฆ่าเฮียประเสริฐ
แล้วสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือ
ใครฆ่าประเสริฐโดยบอกว่าหนึ่งรองพื้น

แต่หลังจากนั้นนะคะทางเพจเขาก็ได้ออกมาขอโทษ
แล้วก็ลบภาพนั้นไปคือเข้าใจแหละว่าน่าจะเป็นการ

ภาพจากละครเนี่ยคือสีหน้าพี่กบเนี่ยไม่ได้สีนี้

เออซึ่งพี่กบเองก็บอกว่าไม่ซีเรียสนะ

มองว่าเป็นเรื่องขำและดีด้วยซ้ำนะ
ที่คนจะให้ความสนใจกับละครเรื่องนี้

คือถ้าเราไม่คิดมากก็ไม่เป็นไร
โอ้ไม่หรอกครับคือซ้อมละครอยู่
ก็คงไม่มีเวลาว่างไปศาลไปโรงพัก
เขาก็ออกมาขอโทษแล้วแล้วก็ลบรูปเราออกไปแล้ว
แต่รูปก็กระจายไปเรียบร้อยแล้ว
หลายเม้นต์ก็ออกมาในทางลบ
ของกับบริษัทเขาเองด้วย
เพราะฉะนั้นเขาก็คงรู้เองแหละฮะ
ก็ต้องบอกว่ากระแสของละครเรื่องนี้เนี่ย

ส่วนใครฆ่าประเสริฐเนี่ยที่แน่ไม่ใช่ช่างแต่งหน้า

ใช่ค่ะแต่ว่าทางด้านเพจเครื่องสำอางนี้นะคะ
ก็มีการออกมาขอโทษขอโพยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ